ไปดูบรรยากาศงานบุญงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่บุรีรำ

แล้วที่ยิ่งใหญ่อลังการนะไม่ใช่แค่ขบวนเทียนพรรษาเท่านั้น
แต่มันคืออะไรไปดู

ถูกต้องนี่แหละคือความสวยงามวิจิตรการตาม
ของขบวนแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดบุรีรำ
ที่แห่งนี้คืออำเภอประโคนชัยตำบลประโคนชัยนะคะ
ชาวบ้านจากหกคุ้มวัดในเขตตำบลประโคนชัย
แกะสลักต้นเทียนเป็นตัวละครในวรรณคดี
และพุทธประวัติสวยงามอลังการจริง
ก็เป็นฝีมือของช่างเทียนท้องถิ่นนั่นแหละค่ะ
แล้วงานนี้เขาก็ร่วมประกวดด้วยนะคะ
สำหรับลวดลายแกะสลักเทียนพรรษายุคใหม่

ใช่จะเห็นว่ามีตัวละครบางอย่าง

เออหรือจะเป็นกินนารีค่ะ

กินนารีทางช่างแกะสลัก
ก็ออกแบบมาให้สวยงามเช่นเดียวกัน

นะคะเรียกว่ารัสแมนแตนจิงกาเบลล่ากันไปเลยทีเดียว

ยังมีการแกะสลักพญาครุฑน้อย

ทำหน้ามินิฮาร์ท

ตามิตาโตน่ารักอะ เออ

แล้วขบวนที่ได้รับความสนใจจากชาวบ้าน
ไม่แพ้กับขบวนแห่ต้นเทียนนี้
ก็คือขบวนนี้นี่เอง

ขนมดอกจอกเอ่ย

วิถีชีวิตขนมท้องถิ่นพื้นบ้านจัดมาเต็ม

ชาวบ้านบอกเออเทียนสวยดีแต่ว่าตอนนี้หิวขอของกินก่อน
นี่ขนมของคนรักกัน
เออคุณคะเมื่อกี้มีต่างชาติด้วยเวลาคุณจะเชิญชวนซื้อขนมครก

เอ้าก็มาช่วยกันแคะขนมครก อ๋อ

คนแคระก็มาแคระขนมครก
กว่าจะเชิญชวนจบจะได้กินไหมแต่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นคนไทย
หรือฝรั่งบังค่าก็คือชื่นชอบนะคะชื่นชอบขนมไทย
แล้วก็ชื่นชอบกับประเพณีบรรยากาศอันม่วนซื่นแห่งนี้นะ
เรียกว่าเต็มอิ่ม อิ่มหนำสำราญ สุขสารสรานใจเออที่งานแห่เทียนเข้าพรรษาตำบลประโคนชัยอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์